เรื่องของยกน้ำหนักครับมีโทรนาเมนต์นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็เป็นรายการยกคำหนักอนาชาติเพื่อคัดโคต้าไปโอลิมปิก
ส่วนเรื่องความกังวลเกี่ยวกับนักกีฬาที่มีสารกระตุ้นนั้น
นายกสมาคมก็บอกแล้วนะครับว่ามีนักกีฬารุ่นน้องพร้อมจะทดแทนครับ
ก็แข่งขันกันที่เชียงใหม่นะครับเก็บคะแนนสะสมไปโอลิปิกเกมส์ที่ประเทศญี่ปุ่น
วันที่สองครับนนตพัฒธานีวันจอมพลังไทยในวัยยี่สิบปี
ลงแข่งขันเพียงคนเดียวนะครับในรุ่นเจ็ดสิบสามกิโลกรัมชาย
ปรากฏว่าคว้าเหรียญเงินครับในท่าสแนทยกได้๑๔๒กิโลกรัม
ที่ยกได้ก่อนทำให้คว้าเหรียญทองไปครองนะครับ
จากเกาหลีใต้ยกได้๑๘๑กิโลกรัม
จากอินโดนีเซียยกได้สามร้อยยี่สิบสองกิโลกรัม
ส่วนนนทพัฒน์คว้าอันดับสี่ครับได้เพียงสามร้อยสิบสองกิโลกรัมเท่านั้น
วันนี้ครับมีสองจอมพลังไทยลงแข่งขัน
ก็คือบัญญัติเท้านอกแล้วก็ธีรพัฒน์บุญหลัง
ในรุ่น แปดสิบเก้า กิโลกรัมชายในเวลา สิบห้า นาฬิกาครับ
ส่วนเรื่องของความคืบหน้ากรณีที่ทีมยกน้ำหนักสาวไทยความหวังโอลิมปิก
ถูกตรวจพบสารกระตุ้นทำให้สมาคมเนี่ย
งดส่งจอมพลังหญิงเข้าร่วมรายการสะสมคะแนนที่เชียงใหม่ว่า
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจรอบสอง
ซึ่งไม่น่าที่จะมีอะไรน่ากังวลนะครับ
จากว่าสมาคมเนี่ยเตรียมที่จะผลักดันนักกีฬาดาวรุ่งขึ้นมาแทนรุ่นพี่อยู่แล้ว
โดยมีการเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องมานานกว่าแปดปี
บางคนนะครับทางนายกอย่างนางบุษบายอดบังเตยบอกเลยนะครับว่า
เก่งกว่ารุ่นพี่แต่ว่าด้วยระบบของสมาคมที่
รุ่นน้องแม้ว่าจะเก่งแค่ไหนต้องให้เกียรติรุ่นพี่
ในการรอเวลาที่เหมาะสมก้าวขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ก่อน
ก็เลยยังไม่ได้ผลักดันขึ้นมาแต่ถ้ามีโอกาสแล้ว
ก็ถึงเวลาต้องผลักดันไม่มีอะไรต้องกังวลครับ